แสดงว่าอย่างนี้พยายามทำให้เขาเชื่อใจใช่ไหม
ครับพยายามทำให้เชื่อใจและที่สำคัญเนี่ยกระทำกับชาวต่างชาติ
ซึ่งเป็นนักลงทุนผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับ
มันจะสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้กับคนต่างชาติ
สำหรับมุมมองของคนต่างชาติที่มีต่อประเทศไทยด้วย

คุณส้มทำไมถึงทำไมถึงรู้สึกว่าเออเขาดูน่าเชื่อใจ น่าเชื่อถืออย่างเงี้ย
อันแรกเลยเนี่ยที่เขาพยายามทำให้น่าเชื่อใจน่าเชื่อถือก็คือน่าจะเป็นเรื่องพระค่ะ
ที่เขาจะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นนักสะสมพระนะแล้วก็มีพระดีๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยที่มีมูลค่าอะไรยังไงก็แล้วแต่
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเอาเขาเอาให้เลยเนี่ยเขาเอามาให้
ให้ใครให้ให้สามีให้สามีส้ม

ดูด้วยค่ะแล้วก็มีให้ของส้มด้วยเขาบอกว่าเป็นอะไรนางพญาอะไรเนี่ยค่ะ
ทั้งผัว ทั้งเมียเลย อ่า ใช่ ให้เลยแล้วเขาก็บ อกแพงมาก อะไรนู่นนี่นั่นมีมูลค่าสูงแล้วก็มีมูลค่าทางใจด้วยคือบางทีมีเงินซื้อไม่ได้ประมาณอย่างนี้
เอามาให้นะไม่ได้ว่ามาปล่อยมาเช่าอะไรทั้งสิ้น

ให้เลย ให้ทีละองค์หรือให้ที เดียวพร้อมกันหมดเลยใช่ เลยให้เก็บไว้ ให้แขวน
ตอนแรกเนี่ยน่าจะเป็นสององค์นี้ก่อนถ้าส้มจำไม่ผิดนะคะเป็นอันนี้เขี้ยวเสืออะไรที่เขากล่าวถึง
มาเดี๋ยวผมดูให้อันนี้นี่พอเจอก็อ่าเสียเขาก็เอานี่มาให้ก่อนเลย

ใช่ให้สามีส้มบอกว่าใส่ใส่ติดตัวไว้หรือว่า ใส่ใน กระเป๋าไว้อะไร ใช่ไหมใช่เขี้ยวเสือหรือเปล่าผมดูเหมือนลิง
ผมก็ไม่ได้เออเป็นลิงเหมือนเป็นลิงนะคุณเอกพบพอจะ เออ คล้ายคล้าย
ผมก็ไม่มีความรู้ด้านนี้เอาเป็นว่าเนี่ยนี่คือหนึ่งหนึ่งสิ่งที่เขาเอามาให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ สิงหรือลิงอะไรถ้าผมพูดผิดกราบขออภัยนะครับทุกท่านครับ
แต่ว่าเอามาให้คุณ ส้ม เครื่องรางของขลั่ ง หนึ่งอย่าง มา ให้ใช เครื่องรางค่ะเครื่องราง
ไม่เอาเงินนะส้ม อ่าใช่ไหม สามี คุณส้ม อ่าไม่เอา เอามาให้ไม่ไม่ไม่พูดเรื่องเงิน ค่ะใช่เอามาให้พก ติดตัวเขาบอกงี้
พกติดตัวพกติดตัวแล้วจะโชคดีใช่ไหม ใช่ค่ะ จะมีพลัง power อะไรเขา
สามีเป็นคนสิงคโปร์เป็นชาวพุทธด้วย เลยมีความเชื่อ ใช่ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็มี อันนี้ให้ส้มบอกว่าเป็นนางพญาพระนางพญา นี่ พระสมเด็จนางพญา
ประมาณอย่างนี้อ่าส้มจะได้อืมอะไรยังไงก็ ถ้าแท้นี่หลาย
หลายล้านนะครับถ้าแท้เนี่ย เออ อันนี้เขาคือเขาใส่กรอบเลี่ยมอะไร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
ใส่หัวคือ ใส่หัวก็คือไม่ไม่ได้ให้คำตอบอะไรเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็คงจะบอกว่ามันไม่ใช่น้องอะไรอย่างนี้มั้งคะ
แต่เขาคือคือที่ที่ท่านผู้ชมครับที่ให้ดูทั้งหมดเนี่ย
หลังจากที่คุณส้มไม่ได้เงินสามล้าน
คุณส้มกับสามีพยายามทวงคืนเพราะว่าทำวีซ่าให้ไม่ได้เนี่ย

เขาก็เลยไปลงบันทึกประจำวัน
เสียเนี่ยเสียเขาเลยไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักนะฮะ
เพื่อจะบอกว่าเขาไม่ได้หลอกลวงเขาไม่ได้ช่อโกงนะ
จะมาบอกว่าเงินสามล้านที่ค้างอยู่ยังไม่ให้เนี่ย
ทรัพย์สินที่เขาเคยให้สามีคุณส้มกับคุณส้มไปเนี่ย

พระองค์นี้เขาบอกเท่าไหร่ เจ็ด ล้าน เจ็ดล้านค่ะ ใช่
พระอีกองค์หนึ่งที่เคยให้คุณส้ม

พระปานอะไร ใช่ ในบันทึกประจำวันเขาบอกว่าเป็นเขี้ยวเสือเหรอ
แต่ผมไม่แน่ใจว่าจริงแล้วเป็นรูปอะไรนะ
หลวงพ่อปานเหรออ่าหลวงพ่อปาน
ล้านค่ะ ค่ะค่ะ ห้าล้าน
ในบันทึกประจำวันอะนะคะ สิบ สอง รวมกันเท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบสองล้าน
แล้วอันนี้เขาบอกราคาไหม อันนี้เขาไม่ได้พูดถึงเลยค่ะ
ไม่ได้พูด เพราะว่าอันนี้ประเมินค่าไม่ได้ ใช่ค่ะ
เนื่องจากถ้าส้มเอาไว้เนี่ยส้มจะเป็นนางพญา ค่ะ
อย่างนั้นหรือเปล่า จะแบบเลิศลอยจะแบบ
นี่มีชื่อเสียงเลยใช่ไหมเนี่ยไปออกข่าวนี้ไม่
ไปออกกับสายใหม่ต้องรอด

มูลค่าทั้งหมดเนี่ยมันมากกว่าที่สามล้านที่
ยังค้างยังไม่ได้ให้คุณส้มอีกใช่ประมาณอย่างนั้นค่ะ
แล้วก็คือพูดประมาณว่า
ทางเราเนี่ยมีเป็นผู้มีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจะกักว่าที่ เขาไม่กล้าไปทวงพระคืนเนี่ย อ่า
เพราะว่าเรามีอิทธิพลอย่างนู้นอย่างนี้แต่ จริงๆมันไม่ make sense นะคะ อ๋ อ
แล้วนี่บอกเห็นไปตามเจอเจ้าของพระที่เขาเคยไปเช่าพระมาใช่ไหม

ไปเจอเจ้าของตัวจริงของพระองค์นี้ที่ที่เสีย
เขาไปเช่ามาแล้วก่อนจะมาให้คุณส้มกับสามีเนี่ย

ทันแล้วไม่ไม่จ่ายตังค์เขาด้วยนะ
แสดงว่าเป็นพระแท้นั่นแหละแต่เราไม่รู้ว่าพระอะไร
ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคุณค่าทางจิตใจแต่ว่าเขา มาบอกเรา ตรงนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ ค่ะ ค่ะ ค่ะ